มาต่อกันที่ศึกฟุตบอลไทยพรีเมอร์ลีกในฤดูการนี้รูดม่านปิดฉากลงไปแล้วครับ
ซึ่งก็มีสถิติมากมายที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจ ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอะไรให้น่าจดจำมากมาย
ทั้งการเป็นแชมป์ไร้พ่ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและการตกชั้นของ สาม ทีมอย่าง ที โอ ที เอส ซี
การท่าเรือ เอฟ ซี และยักษ์หลับอย่าง บี อี ซี เทโรศาสนะ
มาพูดถึงสถิติแรกจะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับดิโอโก้หลุยซานโต
ซัดไปทั้งหมด สามสิบสาม ประตูและสร้างประวัติศาสตร์
ยิงใส่ทุกทีมในหลีกสูงสุดยกเว้นเพียงทีมเดียวคือบางกอกกลาส เอฟ ซี
และที่สำคัญยังเป็นการยิงประตูต่อระดูการสูงที่สุดตลอดการ
ทุบสถิติของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสที่ ยี่สิบหก ประตูเมื่อปีที่แล้วอีกด้วย
ในปีนี้ถึง สาม ครั้ง เท่ากับกิลเบโต มาเชน่าคู่หูแดนหน้าของทีมปราสาทสายฟ้า
สถิติต่อมาคือการชนะติดต่อกันมากที่สุดจนเป็นประวัติศาสตร์
ที่ต้องตกชั้นเป็นทีมแรกหลังพ่ายติดต่อกันถึง หก เกมในช่วงปลายซีซั่น และยังเป็น
มาดูสถิติในเรื่องของผู้ชมกันบ้าง
ซึ่งในฤดูการนี้มีการทุบสถิติสูงสุดตลอดการ
โดยเกมนี้เป็นเกมที่มีแฟนเข้าชมมากที่สุดถึง สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า คน
ซึ่งมีแฟนบอลเพียง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คนเท่านั้น
ฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้างสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่สามารถทำประตูได้
ซึ่งหลายคนอาจจะโฟกัสไปที่เจ้ายิมวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
แต่สุดท้ายเป็นเอกณิตปัญญาที่ซัดด้วยวัยเพียง สิบห้า ปีกับ สามร้อยหกสิบสอง วัน
พร้อมทั้งยังเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในไทยลีกด้วย
ซึ่งหากพวกเขาสามารถเปลี่ยนจากผลเสมอเป็นแพ้และชนะสลับกัน น่าจะช่วยให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัย
ทั้งหมดนี้คือสถิติของไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
ลีกฟุตบอลไทยพัฒนามาโดยตลอดพร้อมกับยอดคนดูที่มากขึ้นเรื่อยๆ
หวังอย่างยิ่งว่าฟุตบอลไทยจะพัฒนาไปไกลมากขึ้นและมากขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน